ญานาคฝากรักคิดฮอดบ่ลืม สิบห้าคำเสียงประชากระหึ่ม ชายคนนั้น แรกเจอกันน้อง ปลื้อืมโอเค ติดตั้งโอเค
ตรงตรงอ่า

เอามาสูบน้ำออกจากถ้ำหน่อยเพราะว่าตอนนี้ต้องเร่งทำเวลา
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวฝนจะตกเข้ามาในถ้ำเยอะมาก
นะครับถือว่าเป็นหนึ่งอุปสรรคสำคัญเลยทีเดียว
ในการนำน้องออกมาจากถ้ำมาสู่ภายนอก

เอาเครื่องสูบน้ำพลังพญานาคมาช่วยระบายน้ำออก

ใช่พญานาคซิ่งนี่ต้องทำงานหนักเลยนะคะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ
สื่อหลายประเทศเนี่ยก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับการช่วยเหลือน้องๆออกจากถ้ำ
แต่ละประเทศก็มีการคิดว่าจะทำยังไงดีช่วยกันคิด
หนึ่งประเทศที่ดูเหมือนว่าจะให้ความสนใจกับเมืองไทยของเรามากนะครับ
มีการทำการทดลองต่างมากมายเลยทีเดียวที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเขามีการนำเอานักวิชาการทำโมเดลทำการทดลองต่าง
เพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์เหตุการณ์นี้ให้กับคนญี่ปุ่นให้เข้าใจกัน
เป็นพิธีกรเขาจำลองโมเดลของถ้ำถ้ำนี้มาเลย
ของเรานี่เป็น immersive ของเขาเป็นโมเดลนะฮะทำกับมือ
จุดที่น่าสนใจก็คือเห็นไหมฮะตรง ถ้ำเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของสติ๊กเกอร์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับอันนี้เขาอธิบายว่าเด็กเนี่ยนะครับมีการเดินทางมายังไงเข้าตรงไหน
จุดนั้นคือพัทยาบีชこんなところに。
ตรงนี้ คือโมเดลเนี่ยมันเป็นตัดขวางไงเราก็จะเข้าใจภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
แล้วคุณดิฉันฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่แค่ดูเขาอธิบายนี่ก็เข้าใจแล้วนะดูภาพเนี่ยค่ะ

แปลว่าอะไรคะ?
ไม่รู้ครับไปร้านอาหารญี่ปุ่นเขาพูดนี้บ่อยๆอ่าอันนี้คือน้ำท่วมแล้ว เด็กวิ่งต่อไปอ่าเดินทางต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ครับ ครับ
จะสังเกตว่าตะกี้เนี่ยไม่มีน้ำเขาดึงสติ๊กเกอร์ออกมาก็มีน้ำขึ้นมานะครับให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เขาก็เหมือนถอดบทเรียนแล้วก็เอาไปศึกษาเลยเนาะ นะครับ ถูกต้อง นะครับ
ก็มีผู้เชี่ยวชาญสองท่านมาคอมเมนต์ด้วยว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้เนี่ยจะมีวิธียังไง
นี่นะครับ อ่าลอกสติ๊กเกอร์ออกมา
จะเข้าใจเลยว่าแบบทำไมน้องถึงต้องเรียนดำน้ำคุณผู้ชมดูระดับน้ำสิ
ครับสิแล้วก็ไปอยู่นี่สุดถ้ำเลยนะครับ
นอกจากนี้ก็มีการทดลองความขุ่นของน้ำ
รื่องของการใช้ภาษาอังกฤษของน้องๆ คนญี่ปุ่นโอ้โหชื่นชมมากเลย นะครับทีนี้ ครับ

เดี๋ยวมาตรวจสอบสถานการณ์ฝนกันหน่อยนะครับ
อย่างที่บอกไปต้องเร่งเอาน้ำออกจากถ้ำนะครับ
ว่าอีกไม่กี่วันฝนจะกลับเข้ามาตกในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
รวมไปถึงหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคอีสาน

นี่คือภาพดาวเทียมในเช้าวันนี้
กลุ่มก้อนเมฆยังคงบางตานะครับ
ส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนไปอยู่แถวบริเวณทางตอนบนอยู่
ซึ่งหลังจากนี้นะครับกลุ่มฝนที่อยู่ด้านบนจะค่อยเลื่อนต่ำลงมา
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญครับที่จะมาพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างขณะนี้เอง

ก่อตัวแถวบริเวณตอนกลางของภาค

นครศรีธรรมราชพังงาแถวนี้นะครับ
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางไปทำงาน
ก็ระวังกันหน่อยพกอุปกรณ์การฝนไปด้วย
หลังจากนี้ฝนก็จะค่อยเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์หลังจากนี้กันนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตสีชมพูคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนเดี๋ยวเราจะดู
ทีละวันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง จะสังเกตว่าเนี่ยครับค่อยๆ มีการขยับเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนี่คือช่วงวันเสาร์นะครับ ฝนตอนบนเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณทางภาคเหนือภาคอีสาน ส่วนนี้เป็นช่วงวันจันทร์ครับจะสังเกตว่า
ตอนบนฝนตอนบนกับฝนตอนกลางค่อยขึ้นมาประจบกัน
การที่มีฝนเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับ
มีหนึ่งนัยยะสำคัญเรื่องของอุณหภูมิครับ
ถ้าหากเราดูอุณหภูมิบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
จะสังเกตว่าอุณหภูมิจะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดของวันนะครับ

ฝนที่ตกลงมากลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมในพื้นที่บริเวณตอนกลาง
ทำให้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาคืออุณหภูมิสูงสุดในวันนั้นนะครับ
ก็พบว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้วันนั้นมีโอกาสเป็นไม่ได้สูงนะครับ
ที่จะมีกลุ่มก้อนเมฆอึมครึมปกคลุมในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
และที่สำคัญนะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างก็ต้องระวังกันด้วย
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ตะวันออกหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับภาคเหนือตอนล่างก็มีด้วยนะครับ
ส่วนนี้เป็นช่วงบ่ายสามก็มีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศไทยช่วงหกโมงก็จะค่อยๆหาย
ไป ดังนั้นช่วงเวลาหลักๆที่ต้องระวังในวันนี้ก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหกโมงเย็นนะครับก็จะมีโอกาสเกิดฝนเยอะกว่าช่วงอื่นๆใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ต้องระวังกันหน่อย
คาดการณ์ฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษแถวจันทบุรีแถวตราดนะครับ

นั่นก็หมายความว่าฝนตกจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนแถวประจวบนะครับ

คลื่นที่สูงประมาณสองเมตรเกือบสามเมตรเนี่ย
จะค่อยเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งอันดามัน

ใครที่จะไปทะเลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ครับ นะครับโอ้โหเดี๋ยว
ดูฟ้าดูฝนแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้อง
เร่งแล้วนะครับ ไปดูก่อนว่าที่ติดตั้งไปเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า เร่ง อ่าเชิญฮะ ให้กำลัง
ใจเต็มที่นะ ดูสิเนี่ย อ่าโอ้โห